เราจะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บังกลาเทศกันก่อนค่ะ
เป็นเหตุจับตัวประกันเกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ก็จำเป็นที่จะต้องบุกเข้าไปช่วยชีวิตตัวประกันเอาไว้

หลังจากที่ผ่านเวลาไปถึงสิบสองชั่วโมง
มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะแล้วก็สามารถช่วยออกมาได้อีกจำนวนนึงค่ะ
สำหรับสถานการณ์ที่มีกลุ่มคนร้าย
อ้างตัวว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธไอซิสนะคะ
บุกเข้าจับตัวประกันที่ร้านอาหารโฮเล่อาติซานเบเกอรี่
กรุงทากาของบังกลาเทศนานถึง สิบสอง ชั่วโมง
นับตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาในไทย
เหตุการณ์นั้นเพิ่งจะยุติลงไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะ
หลังจากที่หน่วยคอมมันโดทหารและตำรวจบุกเข้าช่วยเหลือตัวประกัน
พลจัตวานาอีม อัสราฟแห่งกองทัพบกบังกลาเทศ
เปิดเผยถึงผลปฏิบัติการว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก คนนะคะ ในจำนวนนี้เป็นคนร้าย หก คน
ส่วนอีก ยี่สิบ คนนั้นเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด
ส่วนใหญ่เป็นชาวอิตาลีแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ
ขณะเดียวกันก็สามารถช่วยชีวิตตัวประกันได้ สิบสาม คน
จำนวนนี้มีชาวญี่ปุ่นหนึ่งคนและชาวศรีลังกาสองคน
นอกจากนี้ก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งคน
เหตุการณ์นองเลือดนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อคนร้ายบุกเข้าไปในร้านอาหาร
ซึ่งมักจะมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็จับลูกค้ารวมทั้งคนงานของร้านไว้เป็นตัวประกัน
ขณะที่กลุ่มไอซิสก็เป็นผู้ที่ออกมาอ้างว่าลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
ส่วนทางด้านนางชีคฮาซีนานายกรัฐมนตรีบังกลาเทศก็ได้กล่าวประณามเหตุโจมตีครั้งนี้
บอกว่ารัฐบาลบังกลาเทศกำลังพิจารณาหาทางขุดรากถอนโคนการก่อการร้าย

ยืนยันว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยสามารถช่วยชีวิตตัวประกันได้ สิบสาม คน
ส่วนกลุ่มคนร้ายถูกวิสามันฆาตกรรม หก คน
ส่วนทางด้านนายโคอิจิฮากิวดะรองเลขาธิการคณะรัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยว่า
มีชาวญี่ปุ่นหนึ่งคนที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงทากา
นอกจากนี้หลังจากที่เหตุการณ์สงบลง
ปรากฏว่ายังมีชาวญี่ปุ่นที่มีรายงานข่าว
อยู่ภายในร้านอาหารแห่งนี้ด้วยที่ขณะเกิดเหตุ

แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้